พาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่พยาวก่อน

เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
แล้วไปทับคนงานที่เป็นช่างนะครับได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งนะครับ
ทับคนบาดเจ็บเกิดขึ้นที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะฮะนายนัทธวุฒิโพพรมศรีอายุสี่สิบสองปี
ถูกทับอยู่นะครับจนกระดูกขาข้างซ้ายหักนะ
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล พี่เขยที่อยู่บ้านเดียวกับคนเจ็บเนี่ย
บอกว่าตัวเองกับนายนัทวุฒิเป็นช่างเชื่อมได้รับการว่าจ้างจากทางโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม
ให้มาติดตั้งจอ แอล อี ดี ขนาดสี่คูณสี่เมตรน้ำหนักก็ หนึ่งจุดห้า ตัน
ให้มาตั้งที่หน้าโรงเรียน พอประกอบจอ แอล อี ดี เสร็จ
กำลังจะยกขึ้นเพื่อเอาติดตั้ง ก็ใช้เชือกดึงจอ แอล อี ดี กันไว้
เชือกนี้ก็ผูกติดกับเสารั้วของสนามฟุตบอล
ตอนที่แกะเชือกออกก็มีช่างกันอยู่สิบกว่าคนนะ
กำลังช่วยกันประคองจอ แอล อี ดี ปรากฏว่ามีลมพัดมาวูบใหญ่นะฮะ
ปะทะจนจอ แอล อี ดี เนี่ยมันแกว่ง ทุกคนก็ช่วยกันนะ
แต่ก็ประคองเอาไว้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจปล่อย
จอ แอล อี ดี มันก็ตกลงมาแล้วก็ทับขาจนขาหักนะครับ
โชคดีที่ยังเบี่ยงตัวหลบได้ทันคือเพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
ถึงขั้นเสียชีวิตแน่ค่ะเพราะจอมันหนักมากหนักเกือบสองตัน
เพื่อมาทำเป็นป้ายโฆษณานะครับซื้อมาในราคากว่าสามแสนบาท
จะเอามาติดตั้งโฆษณาประชาสมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คิดเป็นเงินประมาณสองหมื่นบาทนะ
ผู้บาดเจ็บทางโรงเรียนก็จะดูแลให้จะรับผิดชอบเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
อันตราย ใช่ค่ะโหแปลว่าลมแรงใช้ได้เลยนะ